เอาละครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บางแสนชลบุรีก่อน

เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยกลางดึกนะฮะช่วงตีสองนะครับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่หาดบางแสน

นี่ประมาณสักตีสองครับเมื่อคืนนี้ คือนักท่องเที่ยวอาจจะกลับหมดแล้ว โอ้โห
มาดงมาเดินซะหน่อยเจอแบบนี้นะฮะ
วัยรุ่นสองกลุ่มนะครับยกพวก
ต่อยไปไล่ทำร้ายกันเห็นไหมฮะ
ดูสิ โอ้โหแล้วไฟนี่ นี่นี่อาวุธพร้อม
ชายหาดบางแสนนี้เขาเปิดไฟสว่างทั้งคืน ค่ะ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือมากันสองกลุ่มเนี่ยเกือบยี่สิบคนเนี่ย
อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเอามาเครื่องปลาใส่กันเนี่ยนะฮะ
มันเป็นของที่ไปรื้อค้นมาจากร้านอาหารของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่ริมหาดบางแสน

แล้วพอเขาปิดร้านกลับไปแล้วอะเนี่ยไปหยิบไม้กวาดเครื่องทำครัว กระทะ
หลายสิ่งหลายอย่างไปงัดตู้งัดร้านเข้ามาแล้วมาเครื่องมาปลาใส่กันนะฮะ

ดูสิเห็นไหม
ไหมคะนี่คนนี้เขาลงติ๊กต๊อกเอาไว้บอกจะมาพักผ่อนชิวเนี่ยต้องมาวิ่งหลบลูกหลง

คือฝั่งนี้คือชายหาดบางแสนจะมีลานใช่ไหมเดินได้ ใช่
เดินเล่นอะไรต่างเยอะแยะไปหมดแล้วฝั่งตรงข้ามอะข้ามถนนไปก็จะเป็นโรงแรมที่พัก
ร้านสะดวกซื้อ นักท่องเที่ยวจะเยอะ
เขาเห็นอย่างนี้เขาก็กลัวกันนะฮะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับ โอ้โหดูสิไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ก็เกิดความเสียหายเยอะอยู่ครับผมมีทั้งพวก กระเบื้องแตกขวดแตกอะไรเต็มไปหมดเลยครับผม
แล้วก็ร้านค้าเกิดความเสียหายมันมันเป็นมานานแล้วตรงนี้มันเป็นมานานแล้ว
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นมันเป็นมานานมากแล้วตรงนี้คือ ประจำเลย
มันเหมือนก็กลายเป็นจุดนัดพบแล้วก็มาตีกัน
นี่ พ่อค้าแม่ค้าบอก เซ็งเหลือเกิน เป็นมานานแล้ว
พอมาเจอกันก็หาอาวุธอะไรที่ไหนไม่ได้ก็งัดร้านเขา
เอาของในร้านเขาเครื่องทำครัวต่างเนี่ย
เอามาไล่ตีกันเครื่องปลาใส่กัน มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับนักท่องเที่ยวสาวคนหนึ่งบอกว่ามาจากกรุงเทพนะฮะ
กะว่าจะมานั่งเล่นชายหาดแบบชิวอยู่มีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มา
แล้วเบิ้ลเครื่องใส่กันทะเลาะกันเสียงดัง ต้องรีบวิ่งหนีหาที่หลบ
กลัวจะถูกลุกหลงครับ เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่เนี่ย
ช่วยจัดการให้หน่อยเป็นอย่างนี้บ่อยเดี๋ยวคนไม่มาเที่ยวนะ
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนครับท่านผู้ชมครับ นี่ชายหาดบางแสน
ช่วงนี้ทะเลกำลังสวยด้วย ริมถนนเรียบหาดนะฮะ อืม
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาไล่ตีกันเมื่อคืนนี้แถวแถวศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ
วันนี้ทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์ก็ให้เจ้าหน้าที่มาเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ
โดยเฉพาะเศษขวดเศษแก้วที่วัยรุ่นมีเรื่องกันเมื่อคืน
เดี๋ยวจะไปบาดนักท่องเที่ยวเข้านะฮะ
ร้านค้าต่างพ่อค้าแม่ค้าบ่นเป็นเสียงเดียวกันครับบอก
ทำแบบนี้โอ้โหไม่ไหว พวกนี้มันมันคือทุนของเขาทั้งนั้นนะฮะ
อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างหม้อกระทะเตาย่างอาหารทะเลมันเอาไปเครื่องใส่กันอะ

พันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ภูมิกับการสภแสนศุกร์นะครับเจ้าของพื้นที่
บอกว่าตอนนี้มีหลักฐานก็คือคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วก็เห็นหน้ากันอย่างชัดเจนว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเป็นใครยังไงบ้าง
ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วนะฮะ กลุ่มพวกนี้คือกลุ่มเด็กแว้นหลังศาลเจ้าพ่อแสน
อยู่ในพื้นที่ตำบลแสนศุกร์นี่แหละ เดี๋ยวจะไปตามตัวมาดำเนินคดี
แล้วเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยจะกวดขันให้มากขึ้นตำรวจบอกความจริงก็กวดขันอยู่ตลอดนะ
พอเห็นว่าหายกันไปเงียบกันไปมันก็ย้อนกลับมาอีก
ในช่วงที่เห็นว่าตำรวจไม่มีนี่เห็นไหมแล้วเนี่ยเห็นไหมก็มาอย่างนี้อีก
แต่คราวนี้ภูมิกับการสพแสนศุกร์บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งข้อหา
แล้วก็จะไล่เอาผิดกับทางผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ด้วย

ผมว่าก็ต้องเอาให้ถึงผู้ปกครอง ใช่ไหมไม่ไม่อย่างนั้นไอ้พวกนี้มัน มันก็ไม่เข็ดหรอก อืม
มันก็ตีของมันอยู่เรื่อยอะแต่ถ้าผู้ปกครองโดนว่าเฮ้ย
นี่ลูกคุณเนี่ยไปงัดร้านเขานะ แล้วเอาข้าวของเครื่องใช้เขาแล้วเอามาทำลาย เสียหายอย่างนี้คุณต้องใช้มาเนี่ยชดใช้มาอย่างเงี้ยจะได้ไปช่วยกวดขันลูกตัวเอง แล้วจะเชื่อพ่อแม่ตัวเองไหม มันก็มันก็ต้องทำอะไรบ้างแล้วนะ